หลังจากฉี่เสร็จแล้วกำลังจะเดินกลับมีเสียงผู้หญิงเรียกพี่นอนเป็นเพื่อนหนูนอนเป็นเพื่อนหนูหน่อย พูดอย่าง อ่า
เพื่อนผมก็นอนอะไรน้องนอนเพื่อนหนูหน่อยหนูนอนอยู่คนเดียวตรงเนี้ยมาตั้งนานแล้วเนี่ยมันก็แงะไปมองจังหวะที่แงะไปมองพี่แจ๊คสิ่งที่เห็น
อ่า เป็นร่างร่างหนึ่ง ถูกห่ออยู่ในผ้าดิบ
พอจังหวะที่เดินกลับมาที่ห้องเนี่ยพี่แจ๊คตอนเปิดประตูเข้ามาเนี่ย เปิดประตูเข้ามากำลังจะเปิดไฟ
เหลือไปดูเพื่อนพี่แจ๊คสิ่งที่เห็นเป็นร่างร่างหนึ่งอยู่ในผ้าห่อศพเนี่ย เอ้ย
เหมือนเอียงตัวมาจากกำแพงอะพี่อย่างเงี้ย แล้วกำลังเอาลิ้นเนี่ย ครับ
เลียตามหน้าตามตัวบริเวณเพื่อนผมเนี่ย เฮ้ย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
ทุกค่ำคืนของวันศุกร์สี่ทุ่มตรงนะครับเรามีนัดมาล้อมวงฟังประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวและก็สยองขวัญจากเหล่าบรรดานักเล่าเรื่องผีทางโซเชียลไปพร้อมๆกันที่ YouTube ไทยรัฐของเราที่นี่เท่านั้นนะครับ
และวันนี้เนื้อหารายการของเรานั้นยังคงเข้มข้นตื่นเต้นน่ากลัวเหมือนเดิมกับแขกรับเชิญที่จะมาเยี่ยมเยียนในสถานีผีดุของเราในค่ำคืนวันนี้
ส่วนจะเป็นใครไปติดตามรับชม พร้อมกันเลยครับ
และตอนนี้แขกรับเชิญที่จะมาร่วมรายการสถานีผีดุของเรานั้น
นั่งอยู่ข้างผมเป็นที่เรียบร้อยครับ

และเมื่อกี้คุณต้นก็เจอหน้าผมก็ผมน้อยใจพี่แจ๊คนิดนึงนะ
แจ๊คถามทุกคนเลยว่าโทรมาจากแถวไหน

ผมก็เลยบอกว่าอ๋อเราคุยกันหลายครั้ง

คุณต้นมาเล่าเรื่องกับผมเนี่ยสามเรื่องแล้ว

อีกหนึ่งคำถามเดี๋ยวคุณต้นน้อยใจผมอีก
แขกรับเชิญที่จะมาร่วมรายการสถานีผีดุ

ถ้ามีความเชื่อเรื่องของผี
คุณต้นเชื่อกี่เปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์

เต็มร้อยว่าโลกนี้มีผีอย่างแน่นอน

วันนี้มีเรื่องราวมาฝากชาวสถานีผีดุของเราด้วย

ต้องถามก่อนว่าเรื่องนี้เป็นประสบการณ์ตรง
เรื่องนี้เป็นประสบการณ์ที่มีส่วนร่วมอยู่ในเหตุการณ์ด้วยครับ

สวนพริกข้างบ้านอยากฟังเรื่องนี้เป็นยังไงครับ?

ก็ขอพาพี่แจ๊คย้อนไปเมื่อตอนสมัยฝึกงาน

อาจารย์ก็จะให้ออกไปฝึกประสบการณ์วิชาชีพ

ไปโรงงานนี้ที่สระบุรีที่ลำปาง

ก็เหลือโรงงานหนึ่งที่นครปฐม
เราก็อ่าพอรู้ว่าที่ที่จะไปกันปุ๊บ

ก็คือมีต้นมีเพื่อนชื่ออ้นแล้วก็มีต้อ

ก็อะตกลงแล้วว่าเออจะไปที่นี่กัน

เราก็ทำการโทรนัดสถานที่กับทางผู้จัดการโรงงาน
ว่าเดี๋ยวเราจะขอเข้าไปฝึกงานนะ

พอตอนวันไปเนี่ยก็จะมีต้นกับอ้นเนี่ย

ก็คือตอนนั้นก็จะไปขึ้นรถที่สายใต้

แล้วก็ไปลงที่กลางทางก่อนที่จะถึงนครปฐม
พอถึงตรงนั้นปุ๊บเราก็จะโทรให้พี่ที่โรงงานเนี่ย

เพราะว่าบริเวณโรงงานนี้จะไม่มีรถเข้าถึง
พอวันที่ไปเนี่ยต้นก็ไปกับอ้นสองคน

หลังจากที่เรานั่งรถไปลงได้กลางทาง
แล้วก็โทรหาพี่ที่ทำงานแล้วให้เขามารับแล้วเนี่ย

ผู้จัดการก็ให้น้องที่โรงงานเนี่ยออกมารับ
พอมารับเสร็จปุ๊บคืนนั้นเนี่ยเราก็ได้นอนที่โรงงาน
ซึ่งก่อนที่จะนอนเนี่ยเขาก็จะพาไปดูว่า
ตำแหน่งที่โรงงานเนี่ยตรงนี้เป็นที่
อะไรบ้างพาไปเซอร์เวย์ไปดูก่อน
อ่าใช่ครับเป็นที่เผางานที่เก็บเคลือบดิบอะไรอย่างนี้นะครับ

ซึ่งวันที่เดินไปดูเนี่ยคืนนั้นเนี่ย
เราก็แปลกใจแล้วว่าทำไม มีสารพระภูมิถึงสองที่ อืม
โรงงานนี้ครับ หมายถึงว่าอยู่ตรงไหนบ้าง
มีตรงข้างหน้าทางเข้าแล้วก็ตรงข้างหลัง
เรียกว่าคุมหน้าคุมหลังเลยนะครับ
ซึ่งก็ค่อนข้างแปลกเพราะว่าผมก็ไม่เคยเห็นที่ไหน
ส่วนมากศาลพระภูมิจะอยู่ข้างหน้า ใช่ครับ
ก็คืนนั้นก็ไปนอนที่โรงงานเนี่ยหลังจากที่
ทำอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วแนะนำตัวอะไรเสร็จแล้วปุ๊บ
ก็นอนกันระหว่างที่นอนนอนไปเนี่ย
อ้นก็เกิดปวดฉี่อยากเข้าห้องน้ำ อืม
ก็ลุกมาเข้าห้องน้ำ ตอนนั้นเวลาประมาณตีสองครับพี่แจ๊
อ้นบอกว่าตอนที่ลุกจะมาลุกมาเข้าห้องน้ำเนี่ย

ประมาณสามสี่คนอืมตอนแรกคิดว่าเอ้ย
เผางานหรือว่าทำอะไรกันหรือเปล่า อืม
ก็เข้าน้ำเสร็จก็กลับมานอนแล้วก็ไม่ได้อะไร
พอตอนเช้าก็มาถามพี่ผู้จัดการเขาก็บอกว่าเมื่อคืนพี่ไม่ได้ปล่อยโอ
หมายถึงว่าไม่มีใครอยู่ที่นั่น ใช่ครับ ไม่มีคนมาทำงาน อืม
อันนี้เราก็เก็บความสงสัยไว้
พอหลังจากอะไรเสร็จสับแล้วเนี่ยพี่เขาก็พาไปแนะนำให้รู้จักกับ
พี่ที่อยู่บริเวณแถวนั้นนะครับ เพื่อที่จะให้เราไปดูบ้านเช่า ครับ อืม
เขาก็มีมาให้ดูสองคนก็จะมีประมาณสามที่
ซึ่งบ้านเช่าที่ผมไปอยู่เนี่ยมันเป็นเขตลอยต่อครับพี่แจ๊ค อืม
หมายถึงว่า ฝั่งนี้นครปฐมข้ามรางรถไฟไปเป็นจังหวัดราชบุรี
ครับครับก็พี่เขาก็พาไปดูที่แรกก็ไม่ถูกใจ
เพราะว่าไกลไปที่สองก็ยังไม่ถูกใจ จนมาที่ที่สามเนี่ย
ก็เห็นพ้องต้องกันสามคนว่าเออสถานที่โอเค
หนึ่งคือเป็นหอพักที่เพิ่งสร้างใหม่อืม
แล้วคนอยู่มีไม่เยอะมีอยู่ตอนนั้นที่มีอยู่เนี่ยมีอยู่ห้องเดียวเอง
แล้วบริเวณรอบรอบเนี่ยคือมันไม่แออัดพี่แจ๊คหมายถึงว่าข้างหน้าเนี่ย
ก็จะเป็นโถงที่จอดรถอะไรอย่างเงี้ยนะครับถัดไปหน่อยหนึ่งเนี่ย
ก็จะเป็นสวน มารู้ตอนหลังว่าเป็นสวนพริก อะเราก็ตกลงกันว่าที่จะอยู่ที่นี่
ก็หลังจากวันนั้นพอเพื่อนมาครบแล้วอะไรแล้วเนี่ยเราก็ทำการย้ายของเข้าไป อืม
ของเข้าไปคือตอนนั้นเนี่ยฝึกงานก็ไม่มีอะไรมากหรอกครับ
ก็คือมีเป้ไปคนละใบกระเป๋าไปคนละใบครับพวกที่นอนหมอนมุ้งเนี่ย
ทางพี่ที่เป็นเจ้าของหอเนี่ยเขาก็จะจัดเตรียมไว้ให้เรา
ก็หลังจากที่ย้ายของเข้าไปเสร็จแล้วอะไรแล้วเนี่ยวันแรกก็ผ่านไปอืม
พอวันที่สองก็ เริ่มมีพี่เจ้าของหอเนี่ยซึ่งเป็น เป็นเอ่อ
เหมือนเป็นผู้มีอิทธิพลอยู่แถวบริเวณนั้นนะครับเขาก็มาคุยเออ
น้องมาจากกรุงเทพเหรออยู่กันได้หรือเปล่าสามคนอะไรอย่างนี้
เขาก็ถามผมอย่างเงี้ย ทุกคนก็อะโอเคครับพี่อยู่ได้ครับ อืม
แล้วพอหลังจากวันนั้นเนี่ยทุกตอนเย็นเนี่ยพี่กลุ่มเนี้ย
เขาก็จะมีการปาร์ตี้กันพี่แจ๊คหมายถึงว่ากินดื่มอะไรกันตามปกติ
แล้วเขาก็เออเห็นเฮ้ยไอ้น้องสามคนนี้มาจากกรุงเทพเว้ย
ก็ชวนไปนั่งกินไปอะไรกันตามปกติ พอไปนั่งกินกันวันแรกวันที่สอง
วันที่สามพอมาวันที่สี่หลังจากที่เราย้ายของเข้าไปอยู่แล้วเนี่ย
แล้วก็นั่งกินกัน วันที่สี่ก็หลังจากที่นั่งกินกันอยู่
สักพักหนึ่งนะครับเพื่อนชื่อต้อก็รู้สึกปวดฉี่อืมพอ
ฉี่เสร็จปุ๊บมันก็ลุกลุกขึ้นมาครับ
แล้วก็เดินไปตรงบริเวณท้ายห้องเช่า
ซึ่งเป็นสวนพริกพี่แจ๊ค ตอนที่เดินไปเนี่ย
ผมก็สังเกตได้ว่าพี่ที่นั่งอยู่ทุกคนเนี่ย
หยุดหยุดกินเลยแล้วก็หันมามองที่เพื่อนผมว่า
มันจะเดินไปไหนวะ ใช่ว่า เหมือนพร้อมใจกันดูเลยเหรอ
จะเดินไปไหนคือตอนนั้นเนี่ย พวกพี่ๆเขาคิดว่าจะไปโทรศัพท์หาแฟนหรือเปล่า ก็คิดว่าอ๋อคงโทรศัพท์หาแฟนอะไรประมาณเนี้ย มันก็เดินหายไปสักพักหนึ่ง พอเดินหายไปสักพักหนึ่งเสร็จเนี่ยเดินกลับมา ทุกคนก็ถามว่าเอ้าเฮ้ยน้องไปไหนมา
ไปฉี่พี่ไปฉี่ปุ๊บทุกคนก็เงียบ
พอเงียบเสร็จก็กินกันต่อก็เฮฮาไป
พอกินไปสักพักหนึ่งเนี่ย ตอนนั้นเป็นเวลาประมาณสี่ทุ่มห้าทุ่มพี่แจ๊ค
พอกินกินเสร็จปุ๊บปวดฉี่อีก
พอจังหวะที่มันลุกจะเดินไปเนี่ยพี่เขาบอกเฮ้ยเข้าห้องน้ำเปล่าอยู่แค่นี้เองนะ
เขาพูดอย่างนี้นะ เพื่อนผมก็ไม่สนใจคืออาจจะเป็นด้วยความที่แบบว่าเริ่มรู้สึกแบบกึ่ม
หรือว่าอะไรก็สุดแท้แต่ก็ไม่สนใจก็ ข้างทางมันสะดวกไง
อ่าใช่ครับเป็นป่าเป็นสวนเป็นอะไรอย่างเงี้ย ก็เดินเดินไป
พอเดินหายไปสักพักหนึ่งเนี่ย ทุกคนก็เริ่มแปลกใจแล้วเอ๊ะทำไมหายไปนานจัง
ไปฉี่เนี่ยเต็มที่ก็ สองสามนาทีพี่แจ๊คไม่น่าจะเกินนั้น
เพื่อนหายไปประมาณห้านาที ทุกคนเริ่มสงสัยก็เลยให้ให้ผมเนี่ยกับอ้นเนี่ยเดินไปดูว่า
ทำไมเพื่อนไปฉี่นานจังวะไปอะไรอย่างเงี้ยก็พอเดินไปดูปุ๊บ
ตอนที่เราเดินไปไปดูเนี่ยเราก็เดินเดินเอ๊ะมันไปฉี่หรือว่าไปแอบคุยโทรศัพท์อะไรอยู่ตรงไหน อืม
พอเดินไปปุ๊บปรากฏว่าเราเห็นเพื่อนเราเนี่ยนอนอยู่ตรงใต้ต้นไม้ต้นหนึ่งพี่แจ๊

ใช่ ทุกคนคิดว่ามันเมาอ้นรีบวิ่งไปบอกพวกพี่ที่นั่งกินเลยพี่เพื่อนผมเมาว่ะอย่างนั้นอย่างนี้ปุ๊บ
ก็เลยไปเรียกเรียกมันปุ๊บพอมันรู้สึกตัวปุ๊บมันก็สะดุ้งตื่นพี่แจ

ดุ้งตื่นแล้วก็ร้องโวยวายเลยว่าผีหลอกผีหลอก อุ้ย
มันก็เล่าให้ฟังว่าตอนที่กำลังเดินไปฉี่เนี่ยหลังจากฉี่เสร็จแล้วกำลังจะเดินกลับ

มีเสียงผู้หญิงเรียก ว่าพี่พี่จะรีบไปไหน

แล้วแถวบริเวณนั้นมันก็เป็นเหมือนแบบชาวบ้านอะไรอยู่กันอย่างนี้
คิดว่าอ๋อคงเป็นเด็กชาวบ้านแถวนั้นแหละคงแบบเอ่อ
คิดว่าเด็กชาวบ้านมาเรียกก็เลยหันไปดู
พอหันไปดูเนี่ยก็บอกว่า
ผู้หญิงคนนี้ชวนบอกว่าพี่เดินมากับหนูหน่อย
เหมือนตกอยู่ในพวังรู้สึกตัวแต่ควบคุมอะไรไม่ได้

ลงความเห็นว่าเฮ้ยเอาเพื่อนไปนอนเถอะไม่ไหวแล้วเมาแล้วหมดสภาพแล้วอะไรประมาณเนี้ย
ผมกับอ้นก็เอาเพื่อนเนี่ยแบกไปที่ห้อง

ทีนี้เนี่ยพอหลังจากที่นั่งกินไปได้สักพักหนึ่ง

เนี่ยเหมือนรู้แล้วว่าเหมือนครับคล้ายครับคาแล้วว่าเพื่อนเนี่ยน่าจะเจอมาจริงหรือเปล่า
ไม่น่าจะโกหกอะไรประมาณเนี้ยอ้นไม่ไปฉี่ที่ตรงนั้นอ้นเดินเลือกจะเดินกลับมาที่ห้อง
พอจังหวะที่เดินกลับมาที่ห้องเนี่ยพี่แจ๊คตอนเปิดประตูเข้ามาเนี่ย
ตอนแรกที่เอาเพื่อนมานอนเนี่ยก็จะปิดไฟหมดเลย ทั้งห้อง
เปิดประตูเข้ามากำลังจะเปิดไฟ เหลือไปดูเพื่อนพี่แจ๊ค
สิ่งที่เห็น เป็นร่างร่างหนึ่งอยู่ในผ้าห่อศพเนี่ย เหมือนเอียงตัว
แล้วกำลังเอาลิ้นเนี่ยเลียตามหน้าตามตัวบริเวณเพื่อนผมเนี่ย
เห็นอย่างนั้นปุ๊บเนี่ยคือตอนนั้นเนี่ยยืนชะงักอยู่สักพักหนึ่ง
อ้นบอกว่าตอนนั้นเนี่ย ช็อกทำอะไรไม่ถูกเหมือนกัน
วิ่งไปตะโกนบอกพวกผมแล้วก็พวกพี่ที่นั่งอยู่เลยว่าเฮ้ย
ผีหลอกพี่มาดูหน่อยอะไรประมาณเนี้ย
พอหลังจากที่พี่เขาก็ได้ยินเพื่อนผมตะโกนทีนี้เนี่ยก็รีบวิ่งกันมาดูกันหมดเลย
พอวิ่งมาดูกันหมดปุ๊บก็ไม่มีอะไรแล้วพี่แจ๊คพอเปิดไฟ
ร่างร่างนั้นหายไป แต่ว่าบนบริเวณบนหน้าบนลำตัวเพื่อนผมเนี่ย มีรอยเลือดมีคราบเลือด ติดอยู่ ครับ อืม
อยู่คนหัวลุกข้างนี้เฉยเลย ครับ ซึ่งไม่รู้ว่ามาจากไหน อืม
เป็น รอยเลือดรอยอะไรติดอยู่ตามหน้าตามตัวเนี่ยพอเห็นอย่างนั้นปุ๊บเนี่ยผมก็ มีสติที่สุดตอนนั้นเนี่ย
เพราะว่าคือผมเนี่ยเป็นคนที่กินเยอะไม่ได้ก็เฮฮากับเขาไปงั้นแหละก็กินกินไปไม่เยอะ
คือกินพอรู้ตัวว่าไม่เมา เราก็มีสติที่สุดเราก็ บอกเพื่อนอ้นใจเย็นนะ
คือตอนนั้นเนี่ยมันเหมือนสติแตกพี่แจ๊คละล่ำละลักจะพูดแล้วเฮ้ยเห็นอย่างนั้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย
อีกคนนึงก็เมา เราก็เอาผ้าชุบน้ำมาเช็ดหน้าเช็ดอะไรเพื่อนอ่าพอเช็ดเสร็จปุ๊บก็
ตอนนั้นเนี่ยพอหลังจากที่เช็ดหน้าเสร็จอะไรเสร็จเนี่ย เลิกกินเลย อ้วนบอกกินต่อไม่ได้ละ
ผมก็อะโอเคอะเพื่อนเลิกก็เลิก ก็พอหลังจากที่เลิกกินกัน ตอนนั้นเนี่ยพวกพี่ๆเขาก็จะนั่งกินต่อนะครับ
เราก็กลับมานอนที่ห้องกันคราวนี้เนี่ยเปิดไฟนอนเลย เปิดไฟนอนพอนอนไปสักพักหนึ่งเนี่ย
ผมเนี่ยเป็นคนเดียวที่ยังรู้สึกไม่เมาแล้วเปิดไฟนอนนะพี่แจ๊คไฟมันแยงตา รู้สึกนอนไม่ได้นอนไม่สบายอะก็ลุกไปปิดไฟ ครับ
พอปิดไฟเสร็จปุ๊บก็จะกลับมานอนนอนไม่ได้สักพักหนึ่งเนี่ย ได้ยินเสียงดังกุ๊กกุ๊กกุ๊กกุ๊กกุ๊กกุ๊กตรงประตูข้างหลัง ครับ
ก็คือลักษณะห้องเนี่ยมันก็จะเป็นห้องธรรมดาพี่แจ๊คประตูเข้ามาปุ๊บฝั่งซ้ายจะเป็นห้องน้ำ
แล้วก็ข้างหลังเนี่ยจะเปิดไปได้จะเป็นเหมือนแบบที่ตากผ้าอะไรประมาณนี้นะครับ
พอได้ยินเสียงกันเสร็จปุ๊บเราก็คิดว่าเป็นลมหรือเปล่าเป็นเสียงลมหรือเปล่า
หรือว่าไอ้พวกพี่เนี่ยมาแกล้งแน่เลย พอคิดอย่างนั้นปุ๊บ ผมก็นอนฟังไปก็ดูสิ
คือตอนนั้นเนี่ยเริ่มโมโหแล้ว เขย่าอะไรนักหนา

เดินดูตรงบานเก็ตเนี่ยเราเห็นเป็นเงาสองเงา

เหมือนยื่นมือมาทำอะไรตรงประตูเนี่ยมันยื่นมือมาทุบอย่าง
เปิดเราก็เออพี่แม่งแกล้งแน่เลย
เราก็เห็นอย่างนั้นปุ๊บเราก็พยายามจะ
ไปเปิดประตูแล้วก็มาแบบเฮ้ยพี่อย่ามาแกล้งดิ
ปรากฏว่าประตูเนี่ยดึงเข้ามาไม่ออก
เหมือนในฝั่งข้างนอกก็พยายามดึงล้างอยู่เหมือนกัน
คือต่างคนต่างดึงอะพี่แจ๊คเราจะเปิดมันก็ไม่ให้เปิด
เอ๊ แกล้งอะไรกันขนาดนี้เนี่ยดึกแล้วนะ ยังจะขนาดนี้อีก
จนพอสุดท้ายเนี่ยเสียงเขย่าประตูเนี่ยหยุดไป
พอหยุดปุ๊บเราก็เปิดคราวนี้เปิดได้แล้ว
พอเปิดได้ปุ๊บเราก็คือด้วยความโมโหก็จะพี่เล่นอะไรนักหนาเนี่ยดึกแล้วนะ
ก็พอเปิดไปปุ๊บไม่เห็นใคร มองด้านขวาไม่มีอะไรพี่พี่แจ๊ค
ไปด้านซ้ายสิ่งที่เห็นคือเป็นร่างสองร่าง
ยืนอยู่ตรงบริเวณตรงท้ายห้องเช่า ตรงที่จะมุ่งหน้าไปสวนพริก ครับ อืม
ร่างนั้นหันมามองพี่แจ๊คไม่ใช่คนครับเป็นตัวหุ่นไล่กา
เฮ้ย ที่เพื่อนเล่าให้ฟังอะนะ
ใช่ครับสองตัวที่เพื่อนคือลักษณะใช่เลยที่เพื่อนพูดมาเนี่ยคือตาแดงหันมามองทางผม
พอผมเห็นอย่างนั้นปุ๊บผมก็นิ่งไปพักนึง

ตอนนั้นเนี่ยยังคิดว่าพี่แกล้งอยู่หรือเปล่าคือแต่พอคิดว่ามันไม่ใช่การแกล้งอะไรอย่างเงี้ย
พอหันมาไปเห็นตาแดงปุ๊บผมก็พอประมวลผลได้ปุ๊บว่าไม่ได้โดนแกล้งแล้ว
รีบปิดประตูเลยพี่แจ๊ค แล้วก็เข้ามานอนกับเพื่อน พอหลังจากคืนนั้นก็นอนนอนนอนกันไป
จนเช้านะครับคือ ผมนอนไม่หลับเลยคืนนั้นทั้งคืน ใครจะนอนหลับเอาจริง
แล้วพอนอนไปเนี่ยพี่แจ๊คมันก็มีเสียงเหมือนเสียงอะไรตกบนหลังคาอยู่ตลอดเลย อ่า
ก็เสียงลูกมะกอกลูกมะม่วงตกลงมาบนหลังคา ใช่ครับ ปังปงปังหลังคา อ่า
ซึ่งบริเวณนั้นเนี่ย ไม่มีต้นไม้เลย เป็นสแตนเป็นบ้านเป็นห้องเช่าโล่งๆเลยพี่แจ๊ค อ้าว
ผมก็นอนฟังจนเช้าเนี่ยพอตอนพอจนเช้าเนี่ยหลังจากที่เพื่อนทั้งสองคนตื่นมาแล้วก็สั่งเมาเนี่ย
เราก็เริ่มมาคุยกันมาทบทวนกันว่าเฮ้ย ถามต้อก่อนเลยคนแรกเมื่อคืนต้อเจออะไรมา
ต้อเล่าให้ฟัง เหมือนเดิมที่เจอเลยพี่แจ๊ค แล้วเราก็ไปถามอ้นอ้น เจออะไรมาอ้นบอก เจออย่างนี้อย่างนี้ปุ๊บ อ่า
คราวนี้ผมเล่ามั่งก็บอกเป็นตัวหุ่นไล่กาแบบนี้ใช่ไหมใช่เลยพี่แจ๊ค
คือสามคนเนี่ยเจอเหมือนกันหมดเลย เจอคนละอย่าง พอรู้อย่างนั้นปุ๊บเนี่ย ครับ
เราก็เริ่มรู้แล้วว่าอยู่ที่นี่ต่อไปเนี่ยเริ่มรู้สึกว่า ไม่น่าจะดีแล้ว เออไม่ดีไม่ดี
วันนั้นเนี่ยเราก็เลยไปคุยกับเจ้าของหอ เพื่อที่จะบอกว่าพี่ อยู่ไม่ได้แล้ว
ก็คือเราก็ไปเล่าให้พี่เขาฟัง ตอนแรกเขาก็อึกอักอึกอักก็ยังเขาก็ยังยืนยันว่าพวกเองเมาหรือเปล่า
อยู่ไปต่อเถอะอะไรประมาณเนี้ย ทีนี้เนี่ยพอพวกเราดึงดันไปว่า ยังไงก็อยู่ไม่ได้แล้วพี่
พวกผมเนี่ยกลัว วันนี้ยังแค่นี้เลยแล้วถ้าต่อต่อไปอยู่ถ้าอยู่ไปนานกว่านี้เนี่ย
จะเป็นอะไรไปมากกว่านี้หรือเปล่า ซึ่งระยะเวลาฝึกฝึกงานผมเนี่ยประมาณ สอง เดือน
ช่วงที่ย้ายไปอยู่เนี่ยวันนั้นเป็นประมาณวันที่สี่ที่ห้าเองพี่แจ๊ค

พออย่างนั้นปุ๊บพี่เขาก็เริ่มเสียงอ่อนอะไหนมีอะไรมาคุยให้ฟัง
พอเราก็เริ่มคุยทีก็คุยคุยคุยปุ๊บเขาก็เขาก็ไม่พูดอะไร
วันนั้นเนี่ยเราก็ยังไม่ได้คำตอบแต่เรามารู้เรื่องราวจากพี่ที่ทำงานอีกคนนึง
คือก็คือคนที่พาเรามาที่เนี้ยเขาบอกว่าที่ตรงบริเวณเนี้ยอืม
ตอนก่อนที่จะเป็นสวนพริกแล้วก็จะเป็นห้องเช่าเนี่ย มันก็เป็นป่าเป็นเป็นเหมือนปลูกข้าวโพดปลูกอ้อยอะไรกัน
แล้วก็มาทิ้งไว้ตรงใต้ต้นไม้ต้นที่เพื่อนผมไปฉี่ครับ
เหมือนมันเป็นอดีตไร่ข้าวโพดเก่า แน่นอนว่าพอเป็นไร่ข้าวโพดอะ เวลาข้าวโพดมันโตอะ ใช่ครับ ครับ

แล้วบริเวณที่เพื่อนผมไปฉี่อะ

ตรงที่เจอร่างของผู้หญิงคนนั้นเนี่ย

หลังจากที่เจอร่างผู้หญิงคนนั้นนอนตายแล้วเนี่ย

ร่างของแรงงานต่างด้าวสองคน ใช่ตายอยู่ตรงบริเวณนั้นคือไม่ใช่ที่เดียวกันกับที่ผู้หญิงตายแต่ว่าเป็นเหมือนแบบเจอกลางไร่ข้าวโพดอะไรประมาณนี้พี่แจ๊ค อ้าว เหรอ เหมือนกับโดนฆ่ามาอย่างเงี้ยเหรอ ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นนะ

หลังจากที่ว่ามีข่าวว่ามีผู้หญิงโดนฆ่า

เวลาคนขับรถผ่านตอนตอนเช้ามืด
แล้วก็ไถกบแร่ข้าวโพดเปลี่ยนเป็นเอาส่วนพริกมาปลูกแทน

แล้วก็ถัดมาเนี่ยก็ปลูกเป็นห้องเช่า

ตอนนั้นแปดร้อยพี่แจ๊คแปดร้อยถึงพันนึงเนี่ยแหละครับราคาเช่า

ใช่แล้วก็มีคนอยู่แค่ห้องเดียวเอง

ก็เลยให้พี่เขาย้ายที่อยู่ให้

ก็แสดงว่าเหมือนกับคนที่นั่นเขารู้สิครับ
ว่าตรงนั้นน่ะมันมี

เพราะดูเหมือนว่าตอนที่เพื่อนจะไปฉี่

หมดแล้วเหมือนกับมองตามแล้วลุ้นว่า

จนกระทั่งเพื่อนไปเนี่ยไปเจอเรื่องนี้มา
แล้วทุกอย่างมันค่อยมาพรั่งพลูเอาทีหลัง
แสดงว่าก่อนหน้านั้นมันต้องมีการ
พบเห็นเจอหรือ
โดนตามโดนเรียกไปอะไรแบบนั้นหรือเปล่าก็ไม่รู้

ตอนออกไปทำไล่ทำอะไรตอนเช้าเจอเป็นคนเดินอยู่ตอนแรกคิดว่าเป็นหุ่นไล่กาแต่มองไปมองมาเอ๊ะทำไมหุ่นไล่กาเดินได้ก็เห็นเป็นแบบตาแดงๆประมาณนี้ครับ
เท่ากับว่าเหมือนกับถ้าเป็นในความคิดเราความเป็นไปได้หลังจากที่เขาเสียชีวิตตรงนั้นเหมือนยังไปไหนไม่ได้
ก็ยังวนเวียนอยู่แบบนั้นอะเผลอคือถ้าตามความเชื่อนะ

ใช่ครับ ครับ ถูกป่ะ อันนี้ถ้าเรามองเรื่องของตามความเชื่อ

หมายถึงว่าอยู่ที่นั่นสองเดือน

ไม่อยู่ที่นั่นแล้ว อ๋อไม่อยู่ที่นั่นแต่ก็ยังทำงาน

ไม่รู้ว่าหลังจากนั้นมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นอีกหรือเปล่า
ใช่ครับเพราะว่าย้ายไปอยู่อีกที่หนึ่งเลย

ใช่ครับ นะครับที่คุณต้นเอามาฝากพวกเรา
ชาวสถานีผีดุคุณผู้ชม

เอามาถ่ายทอดเอามาเล่าสู่กันฟังก็แล้วกัน

ที่เอาเรื่องนี้มาเล่าให้พวกเราได้ฟังกันด้วย

ใครที่มีประสบการณ์หลอนอย่างนี้

ทีมงานของเรารอรับเรื่องราวจากคุณผู้ชมอยู่
เผื่อว่าเราอาจจะได้มานั่งพูดคุยกัน

และวันศุกร์หน้าพลาดไม่ได้เหมือนเดิมนะครับ
สี่ทุ่มตรงเรามีนัดมาล้อมวง

จากนักเล่าเรื่องผีทางโซเชียลไปพร้อมกัน

กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ

แต่สำหรับสัปดาห์นี้เวลาหมดหมดเวลา

และที่สำคัญไม่เชื่ออย่าลบหลู่
เจอเจอกันวันศุกร์หน้าวันนี้ไปแล้วครับ

สวัสดีครับ ขอบคุณครับคุณ ต้นครับสวัสดีครับ ขอบคุณครับพี่แจ๊ค รับชมเรื่อง
โคตรดุทะลุล้านวิวกับรายการสถานีผีดุใน playlist นี้คลิกเพื่อรับ